อาจารย์วันวิชิตคิดว่ากรณีหุ้นสื่อของคุณพิธาเนี่ย คิดว่าสุดท้ายเป็นยังไง
คือถ้าอยู่ที่ว่า กระบวนการยุติธรรมใช้เกณฑ์มาตรฐานแบบไหน
บางคนบอกว่าถ้ายึดแบบ คำพิพากษาคุณธนาธรคุณพิธาก็ไม่รอดคือเอาตามตัวหนังสือ อ่า
แต่กรณีอย่างกรณีคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์เนี่ย
หรือว่าประโยชน์เพียงแค่สองร้อยหุ้นมันไม่นำไปสู่การครอบงำสื่ออย่างเงี้ย
โอเคละอันนี้คือประโยชน์ที่ยกประโยชน์ให้จำเลยนะครับอยู่ที่ว่าใช้เกณฑ์มาตรฐานแบบไหน
นะครับแต่แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันก็มีข้ออ่าทำให้พูดง่ายๆว่า
ข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่ากรณีที่ว่าดีที่ว่าร้องตั้งแต่ก่อนที่ยังไม่มีการ
ผมคิดว่าคนก้าวไกลทั้งหมดก็คงจะมองว่าความคาดหวังจะให้คุณพิธาไปสู่
ตำแหน่งที่สูงขึ้นไปให้สุด ถ้ามันมีแค่ผลกระทบแต่แค่ตรงนี้
แต่ว่าการดำรงตำแหน่งในทางการเมืองในอนาคตเนี่ย
สามารถหอบหรือชี้แจงหลักฐานใหม่ขึ้นมาได้เนี่ยผมคิดว่าไอ้ตรงนี้มันก็คง
ผ่อนสถานการณ์ให้หนักให้เป็นเบาได้แต่ถ้าสมมติว่ากระบวนการยุติธรรมศาลรับร้อง
รับเรื่องไปแล้วเนี่ยแล้วนำไปสู่กระบวนการไต่สวนหรือซักถามต่างเนี่ย
ตรงนี้นะครับว่าในอนาคตเนี่ยถ้าสมมุติว่าคำตอบสุดท้ายของคุณพิธา
ไม่แตกต่างอะไรคุณธนาธรเนี่ยผมว่าความขัดแย้งทางการเมืองหลังจากนี้
มันจะสูงมากขึ้นไปอีก แต่แต่ว่าถ้าเกิดว่าถือครองหุ้นสื่อแบบนี้เนี่ย
สมมุตินะฮะสมมุติถ้าถูกตัดสิทธิ์จริงๆเนี่ย ครับ
แค่ตัดสิทธิ์การเป็นสสใช่ไหมฮะ ไม่ได้ถูก ใช่ใช่ ถูก
แบนห้ามทางการเมืองไม่มี คุณก็ คือสู้สู้กันทีละขยักนายก
คือเพราะว่า สองสาม วันจากเนี้ยพรรคก้าวไกลก็มีเวลาที่เพียงพอที่จะ
แต่คนที่ไม่ชอบก็คงจะไปขยายว่าเนี่ยยังไงก็ไม่รอดแน่นอนเนี่ย
ธนาธรโดนอย่างนี้พิธาต้องไม่รอดมาอันนี้แน่นอนว่าคืออย่าง
ยืมคำของท่านอาจารย์พิชัยคือการตรึง ตรึงความเชื่อของแฟนคลับของแต่ละข้างตัวเองมากกว่าครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวี